เคยมีเหตุการณ์เดือดสุดกับเจ้าภาพ

ตอนสุดท้ายก็มารู้อีกว่า

ต้องเรียนไปถึงโรคจิตทั่วประเทศไทยและต่างประเทศนะคะว่า

เพราะว่าเรามีนัดกับลูกทุ่งสาวสุดฮอตแห่งยุค
นั่นก็คือลำไยหายทองคำ
ลงดังของพี่ลำไยเพลงอะไรคะ ซ้อมเบิ่งดูเด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา

สวัสดีค่ะโอ้โห

แม่เอาดีอยู่ในมุมมืดหน้าลอยหรือเปล่า

เวลาอยู่บนเวทีเนี่ยเราต้องแต่งหน้าหนากว่าปกติ

เพราะว่าอยู่บนเวทีไฟเยอะไงแม่

แต่งอย่างนี้ได้สวยบนเวทีห้ามเข้าเซเว่น

แล้วเราจะไปแวะที่ไหนว่าอุ้ยหน้าลอยเลย

วันนี้เดี๋ยวเราต้องตามน้องลำไยไปโชว์แน่นอน

สู้ๆนะจ้า เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายอยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง ว่าอายมี
เขาน้องกะสิบ่คอแข็งบ่อาจสิไปแย่ง
แต่ว่าน้องขอ standby
เป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกอดกันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอผู้บ่าวเลิกกันแน่ทอผู้สาวแค่รอ ส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของ
สองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อขอเงินแต่ว่าเธอนั้นแค่รอ
เฝ้าเลิกกันแน่ทองผู้สาวขาเลาะ อยาก
เป็นผู้สาว ผู้สาวอีหยังมี
สีสมัย สวัสดีค่ะ เฮ้เฮ้
แค่ไอได้มาได้เอาได้เลยยัง
หัวใจสิเพสิเพ
เฮ้ แค่ไอได้มาก็เอาได้เลยอย่าเพิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่

เอาละจ้ะ กราบสวัสดีอย่างเป็น ทางการนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ

เพลงนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็เลยมาฮะ โชว์เลยเหรอ โชว์โชว์หน่อยค่ะ

ตอนนี้เรากำลังถ่ายรายการสุดฤทธิ์สุดเดชอยู่นะคะ

จะได้ออกไทยรัฐนะคะทุกคน

ทีเพราะว่าหน้า เวทีดุเดือดซะ เหลือ เกิน ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ มาแล้ว แม่ แม่มานี่ แม่ เออ ต้องให้ตัว แม่ขึ้นมาตัวตัวลูกเขาเด้าแรงมากเลยคุณ

เราต้องสู้ เฮ้ยถึงจอเออจอเอ้าจอจอจอถึงจอไปจอ

เอาใหม่นะคะเมื่อกี้เป็นการซ้อมเมื่อกี้แค่ซ้อม ซ้อม

แม่อาจจะยังเกรงอยู่ มิ้นมิ้นเธอสอนแม่สิแม่เต้นตามแม่เต้นตามได้กูสงสารแม่ว่ะ
เซอร์หนู หนูอ้าอ้าขาออกอ้าขาออกค่อยๆเดาเออเอ้ยเออ เออเอาเออเออ เฮ้ยจับมือ คุณก็ให้ลิงมาสอนคนเนาะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไหวโอ้ยคักอีหลี

อีกรอบหนึ่งประชันกับด้านล่างเลยที่รักเต้นพร้อม

เรา เคยคิดพออ้าว
เจาะไปเจาะเจาะเจาะถึงเจาะ

มันมีประสบการณ์เต็นหนาฮานที่แบบว่าโห

แฟนคลับหน้าเวทีที่มาเต้นในงานคอนเสิร์ตเรา
บางคนปีนเสาเวทีเขาเรียกว่าอะไรอะ

เราพูดเด้าได้ไหม ได้ได้ได้

อะ อะคันว่าเป็นต้นตาลก็ต้น

ตาเราก็จะแบบว่าอุ้ยหนูแบบว่าเป็นแบบ ต้นที่มันมีงาสิ ต้นตาลที่ไปเกาะมังใด เต้นแรงขนาด
นี้คุณปุ้ยว่าไหมคะแบบแฟนว่าบอ ไม่ว่าค่ะไม่

เต้นอยู่ป่ะคะ นอนยม ไม่เต้นแล้วเหนื่อยแล้วอยู่ นี่จะแปลกๆนะแม่อยู่บ้านอยู่ดีเดินมาเต้นไม่น่าใช่หรือว่าสอบอะทราบว่าเคยมีเหตุการณ์เดือดสุด

เกิดแบบยังไงนี่เล่าให้ฟังแน่ อันนี้
อันนี้เป็นเป็นเหตุการณ์ที่ เรียกว่า
คือจริงเขาไม่ใช่เจ้าภาพค่ะ
เขาเป็นเหมือนอ่าคุณพ่อของเจ้าของที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งเป็นที่ที่เจ้าภาพที่จ้างเราอะ เขาไปเช่าที่สี่ทุ่มครึ่งไปจอดรถปุ๊บคุณคุณลุงคนนี้ค่ะ เขาก็ อาการเหมือนเมาอะ ค่ะ ค่ะ

ก็มาพูดเสร็จปุ๊บพูดเหมือนจะเปิดตัวเราอีก

ตอนแรกหนูงงคือแบบเขาพูดใส่ไมค์หนูก็เลยเปิดผ้ามั่นออกไปดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วเขาพูดมึงเป็นใครมึงรู้ไหมกูอย่างนู้นอย่างนี้กูรู้จักกับคนนู้นคนนี้
กูแม่งมีที่สามสิบอะไรของเขาก็ว่าไปแบบแล้วเสร็จปุ๊บพ่อแกก็ไม่อยากอะไร
แกก็เลยหันหลังแล้วก็จะเดินลงเวทีมาแล้วคนนี้ ถีบ

หนูก็เลยเปิดประตูไปแล้วหนูก็เลยชี้หน้าด่ามึงเป็นอะไรหนูก็พูดอย่างนี้
เป็นอะไรมาถีบทำไมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบว่าเออลงลงมาสิลงมาลงมาคุยกัน
หนูก็บอกว่าลงมาแล้วเขาพูดใส่ว่ามึงไม่อยากร้องมึงก็กลับไปเลย
บอกเออกูไม่ร้องบอกอย่างงี้กูไม่ร้องก็ได้กูไม่ร้อง
ผู้จัดงานก็เลยส่งส่งลูกน้องเขาอะค่ะมาเคลียร์หน้างานพอ
เสร็จปุ๊บหนูก็อ่าโอเคถ้าสมมุติเขาไม่ได้เป็นคนจัดงาน
เขาอาจจะเป็นขี้เมาหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปทำหน้าที่ของเราก่อน
พอถึงเวลาหนูก็บอกเออเดี๋ยวค่อยคุยกันหนูก็เลยขึ้นไปร้องเพลงก่อน
หนูเป็นคนมีเหตุผลนะแต่เนี้ยคือเขาไม่โอเคอะ

เขาบอกว่ามีวีรกรรมลำไยมีวีรกรรมยกพวกห้าคนไปตบยี่สิบคนมาแล้วจริงป่ะ

จริงเราไม่ได้เป็นคนชอบมีเรื่องมีราวแต่เนี้ยมันเป็นเรื่องสมัยตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ

เหมือนกับเพื่อนเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยอะไร
แต่เราบอกไม่ได้มึงมึงมันทำแบบนี้ไม่ได้กูไม่ยอม
เพื่อนหนูอะโทรศัพท์มันพัง หน้าจอมันแตกแล้วมันอะล้างหน้าแล้วน้ำมันหยดลงไปที่โทรศัพท์แล้วมันไปกดไลค์หา อาหาอลิอะ จริง เออมันไปกดไลค์แล้วแล้วไอ้นั่นเขาก็แบบว่าอะไรอะไรกดไลค์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยเถียงเถียงเถียงกันมาแล้วทีเนี้ยนัดเคลียร์กันแล้วคืออะไรรู้ปะเอืมอ๋อ อันนี้จริงปะเนี่ยเรื่องนิดเดียวเลย อ๋อ พื่อนหนูเป็นเด็กหอใน แล้วออกไม่ได้ต้องสวดมนต์เย็น แล้วอีนี่ก็เป็นพวก อีนี่บอกว่าไม่เป็นไรมึงอ่านเดี๋ยวกูไปเคลียร์ให้เราก็บอกว่าเอออะ ได้เออ

ไปห้าคนนะมันก็บอกว่ามันจะเนี่ยมาแค่ตัวต้นเรื่องกับเพื่อนไม่กี่คนพอไปถึงปุ๊บเต็มหลังกระบะเลย เต็มหลังกระบะแล้วคือมีมอไซค์มาอีกทั้งผู้ชายผู้หญิงหนูแบบฮะค่ะ
แล้วตอนแรกดูในรูปนะตัวเล็กใช่

หนูก็หาคนไหนวะ
แล้วแบบ แล้ว แล้ว ยังไง

สมมุติแล้วกันนะคะสมมุติว่าเพื่อนหนูชื่ออีใจแล้วกันสมมุติ

อีใจอยู่ไหนหนูว่ามันเด็กหอในออกไม่ได้กูกับเพื่อนมันกูเคลียร์ให้

เอากูบอกว่ามันอยู่หอในมันออกมานั่งสวดมนต์เย็น
เออหนูก็เถียงกันว่าสวดมนต์เย็นอะสวดมนต์เย็นเข้าใจไหม
ครูหอจะด่ามันออกไม่ได้นี่มาคุยให้

ความเฮี้ยของหนูก็คือว่า จัดฟันใหม่ๆแล้วเพิ่งเพิ่งไปเปลี่ยนฟัน
กำลังปวดเลยกำลังปวดเลยแล้วห้าวด้วยช่วงนั้นอะ

พอจังหวะเราได้เปรียบเนี่ยเหมือนเพื่อนจะลุม
ไอ้เพื่อนเราก็เฮ้ยอย่าลุมนะอย่าลุมนะเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมึงเรามาห้าคนอะนี่นั่นมาเป็นยี่สิบคนอะ
มึงจะไปบอกอะไรมันได้อะสักพักมันเป็นทางลาดอย่างเงี้ย
แล้วหนูก็เสียหลักแล้วหนูกลายเป็นไปอยู่ข้างล่าง
ปุ๊บโอ้โหอีนั่นแบบว่าตุ๊บตับมาก แล้วแบบฟันกำลังปวดเลย
ตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วแบบเป็นพื้นในเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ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
ร้อนอยู่ไหมคะ ทุกวันนี้ก็ถ้าเกิด มันมาแล้ว
คือ ใจใจมาแล้ว ไหนเดี๋ยวอีใจโดนก่อนเลย

นั่นแหละพูดถึงเรื่องอ้วก
ทราบว่าเคยแบบว่าไปทำงานที่แบบว่าเมาคักอีหลีเฮ็ดเวียกก็ต้องเฮ็ด เพราะว่าวันนั้นมันมีเหตุการณ์ shot feel ตอนกินไม่เมา
ปี้ตอนนอนก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าโลกหมุนหรืออะไร ชิลๆพรุ่งนี้มีถ่ายรายการเราก็นอนไปตื่นมาปุ๊บ อ่า
เฮ้ย ก่อนรถจะมารับอ้วกก่อนประมาณสิบกว่ารอบ
โหความรู้สึกแบบไม่ได้เลย
ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวลองนอนบนรถแล้วคงหาย

นอนไม่ได้ว่ะบอกพี่น่า จะอ้วก

อ้วกตลอดเวลาพี่พอไปถึงที่ถ่ายรายการ
ก็ยังเข้าไปอ้วกในห้องน้ำต่ออีกหลายหลายรอบ
แล้วเหตุการณ์ตลกมากวันนั้นถ่ายรายการกับพี่แซคชุมแพร

พี่โอพี่โอผู้จัดการพี่แซคด้วยความเป็นห่วง

น้องเป็นอะไรอะทีมงานก็
น้องไม่สบาย

นี่คิดในใจโอ้โหพี่ถ้าเกิดตอกยาเข้าไป

ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่น้องนอนน่าจะดีขึ้น
ต้องเรียนไปถึงโรคจิตทั่วประเทศไทยและต่าง

แล้วคือแบบช่วงนั้นอะเหตุการณ์นี้มันเป็นช่วงสมัยเรียนก็คือเลิกเรียน
แรกเราก็ไม่คิดอะไรเราก็เอ๊ะทำไมรู้สึกแปลกเหมือนมีอะไรอยู่ที่ห่างตา
เราก็เลยหันไปมองเสร็จปุ๊บเขากำลังแบบกำลังชักเลย
ด้วยทำแบบหน้าฟินแล้วเพื่อไอ้เพื่อนเราก็ตกใจ
แล้วด้วยความเลือดนักสู้ของเราเราก็พูดกับเขาไปว่า
หุยเล็กมากเหมือนเม็ดพริกเลย
เขาแบบเหมือน shot feel แล้วเขาก็แบบว่าเก็บเก็บแล้วก็ติดซิปแล้ว
แล้วโทษนั้นแล้วเขาเม็ดพริกไหมคะ?

มันจะมีแบบใหญ่ที่สุดเลยเหรอ?

องุ่นเป็นพวงองุ่นหรือว่าเป็นแบบ
มันมีอันนึงน่าเกลียดมากเลยหนูเคยเปิดให้ช่างผมดู

น่าจะฉีดมาแล้วมันคงจะแบบเน่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือเรารู้สึกแบบวันนั้นกินขนมปังไม่อร่อย

ก็ไม่ลบก็ปล่อยไว้

ว่ากว่าจะมีวันนี้ได้เราผ่านเรื่องราวความรักที่ต้องใช้คำนี้
โง่มาเยอะจริงไหมคะ

จริงค่ะ คือโอ้ ยังไงเล่าให้ฟังแน่
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นแบบนั้นพี่
อันนี้คบกับเป็นรุ่นพี่ที่อยู่โรงเรียนข้างรั้วติดกัน
เป็นแฟนกันตามปกติก็มีการแลกรหัสกัน

ก็คือรักผู้ชายมากตอนนั้นน่ะใช่ไหม?
ก็เลยแบบ อาจจะอาจจะก็เลยแบบหนูไม่ถามไม่อะไรเลยนะ
หนูคุยกับเขาปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนหนูไม่เห็น
แต่เขาเหมือนพยายามทำให้หนูเห็นว่ากูคุยกับคนนี้นะ
ถ้า feel คือเขาพยายามหาทางเลิกกับเรา ให้เราเป็นคนโวยวาย แต่ feel ว่าเราก็เออฉันก็รักแฟนก็เลยไม่โวยวาย ใช่ ใช่ ไม่โวยวายแล้วแล้ว
ทำตัวปกติแล้วเขาก็คุยกันไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเขาคงเห็นว่าเมื่อไหร่มึงจะโวยวาย
วะเขาคงอยากจะเลิกกับเราเต็มทีแล้วอะไรเงี้ยวันนั้นคุยโทรศัพท์กันเขาเลยบอกเราว่าเนี่ยเขาคุยกับผู้หญิงคนนี้นะเห็นใช่ไหมที่ที่คุย
ว่าอ๋อเห็นเขาอะจะขอคบกับผู้หญิงคนเนี้ยอีกคนได้ไหม ได้ หนูบ้าปะ ไม่โกรธก็ได้จริงๆมึงกล้าขอกูกล้าให้อะ แล้วเราตอบว่า หา แล้ว feel ตอนนั้นคืออะไรไม่โกรธหรอ แล้วทำไมเรารัก
ขนาดนั้นนะ ไม่รู้ งงเหมือนกัน สรุปก็คือหนูก็ต้องเลิกกับเขาไป โง่รอบแรกผ่านไปแล้ว เห็นบอกว่ามีโง่รอบสองเหรอคะน้องลำไย เรียกว่าโง่ดักดานเลย เป็นอีกคนที่เรา
สึกว่าเราเองก็แบบก็จะทนทำไมอีกอีกเหมือนกันค่ะมันมีเหตุการณ์ที่เราทะเลาะกัน ทะเลาะกันเสร็จปุ๊บเขาไปเที่ยวแล้วที อืม
เนี้ยเขาก็เหมือนไปเจอกับผู้หญิงคนนึง ซึ่งเป็นเพื่อนของกลุ่มรุ่นพี่ที่ไปด้วยกัน อ่าแล้วเสร็จปุ๊บอะเขาก็ดันไปมีอะไรกับคนผู้หญิงคนนี้ ค่ะ อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเรารู้พอเรารู้เสร็จปุ๊บก็ทะเลาะกันทะเลาะกันทะเลาะกันเสร็จเขาก็บอกว่าเขาจะเลิกกับคนนี้หลังจากนู้นเขาก็ยังไม่เลิกเราจนเราได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นว่าเธอแบบเลิกเลิกได้ไหม
แล้วคุยกันเหมือนจะเข้าใจเขาเองก็ปอบเราเราเอง

เลิกแน่นอน ใช่ว่า

จะเลิกยุ่งเพราะเขาบอกว่าเขาไม่รู้ค่ะหนูก็อ่าไม่เป็นไร
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็มาจับได้ทีหลังว่า

ตอนสุดท้ายอะก็มารู้อีกว่า

เคยเทผู้ชายบ้างไหมครับ เท ก็

หนูเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบให้ใครมาแบบจุกจิกกับชีวิตมาก

แล้วเรารู้สึกว่าเขาจุกจิกกับชีวิตเราเหลือเกิน

หนูบอกเขาว่าขอดูคนนั้นแป๊บนึง

เขาจุกจิกแบบเราบอกว่าเออเนี่ยแบบเนี่ย

แล้วแบบแล้วก็โทรอีกแล้วโทรปุ๊บเราก็รับเออเนี่ยแป๊บนึง
ยังดูไม่จบแล้วคนมันหลายตอนอะพี่

เราบอกว่าเออแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวทักกลับไปอะไรอย่างเงี้ย

บอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูจะดูโคนันแล้วเลิกกันเถอะ

เรายังไม่รู้ความจริงเลยว่าหนึ่งเดียวคืออะไร

หนูจบแล้ว อะเจ็ด
ปีคบกันมามีแบบว่าทะเลาะที่หนักสุด

สมมติอะสมมติพี่พี่แจ็คเป็นพี่ปุ้ยหน่อย

เลี้ยวผิดเดี๋ยวเลี้ยวใหม่แต่ห้างจะปิดแล้วนะเลี้ยวใหม่ไปไหนก่อน
ปิดแล้ว เอาละค่ะ วันนี้โอ้โหก็ม่วนซื่นกันมาก อันนี้คือเรานั่งคุยที่โรงอาหารเลยนะ โรงเรียนลาดประเขาพิทยาคม เป็นไงบ้างคะมารายการ ค่ะ ค่ะ
สุดฤทธิ์สุดเดช โอ้สนุกมากค่ะ เหมือนกับได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่าง เหมือนกับได้เล่าวีรกรรมวัยแบบวัยห้าวเป้ง
โอ้แต่ก็ไม่ค่อยเห็นลำไยเวอร์ชันนี้เนาะ

ก็อาจจะมีให้รับชมรับฟังกันเร็วนี้นะคะ

ฝากเป็นกำลังใจให้ลำไยด้วยนะคะ

ลำไยไหทองคำด้วยนะคะ ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้น

บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่

กันแน่ทอผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาว ผู้สาวขา

เย้เย้